สวัสดีครับทุกคน

อย่างที่ผมเคยทำนาย
ไว้เมื่อสองปีที่แล้วยังไงท่านก็ต้อง

เพราะว่าในภาพที่เห็นก็ไม่

หมดเวลาแล้วนะครับไปตามเวลาของท่าน

หน้าที่ปัจจุบันท่านก็ คง

ท่านเช่นเดียวกัน อีกนานไหมครับกว่าจะหมดเวลาของท่าน
ปัจจุบันท่านนี้ครับ นานครับบอกเลย
ว่านาน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

กันคือการเมืองไทยหลัง
จากนี้ถ้ามีเลือกตั้ง

วัฒน์อยู่ในสนามนะคะคำว่าไม่มีอยู่ใน

แต่จะส่งเสียงมาวาง
แผนให้มีบทบาทอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ นึกเอาของ

ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยขอ

จะไม่ได้เห็นสีสันนั้นหนึ่งสองคือเราไม่ได้เห็นคน

นะคะคาดการณ์แต่ไม่รู้ว่าจะออกเป็น

ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ค่ะ

โยบายไหนเป็นนโยบายชูโรง

ไว้หมดแล้วในรัฐธรรมนูล

นะคะแต่ที่แน่ ไม่น่า

เราค่ะท่านแรกอาจารย์
จะวิเคราะห์ได้

ศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะลอง

สิถ้าเลือกตั้งมันต้องสนุก

ฉบับนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเลย

เหรออาจารย์ว่าจะสนุกเหรอ?
เพราะว่าปีกรองเริ่มต้น ค่ะ
พวกที่เคยชินกับวิถี

มันก็มีบรรยากาศของ
มันไปเป็นลักษณะหนึ่ง
ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมี

โยบายหาเสียง มีน้อยนะครับ แต่

ช่วยเหลืออะไรได้มั่งเลือก
ราะว่าคนนี้เคยช่วยเราหรือเปล่าเป็น
พวกกันหรือเปล่า ซึ่งนี้ไม่เรียกนโยบายใช่ไหม?

จากตัวใหญ่ คือนโยบายส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนโยบายของพรรคการเมือง
ซึ่งเพิ่งมาเริ่มมาสักยี่สิบปีนี้ที่เห็นชัดขึ้น
แต่เดิมเนี่ยนะฮะมันก็ใช้วิธีแจกลดแลกแจกแถมเป็นต้น
แต่ตอนหลังเนี่ย พอนโยบายเริ่มเป็นผลโดยเฉพาะคำที่เขาใช้กันในประชานิยมเนี่ย
มันก็เลย ฮิตติดหมัดขึ้นมาเยอะ ใครๆก็เอาอย่าง
บางคนก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าของเรื่องแต่ไม่ใช่หรอก
จริงแล้วราศดรเขารู้ว่าเขาเลือกพวกคนนี้เพราะอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีกรองเริ่มนะครับปีกรองเริ่ม บรรยากาศเหล่านั้นเนี่ยจะกลับมา
คืออาจารย์คิดว่ายังไงก็สนุกใช่ไหมคะ?
คืออาจจะไม่มากถึงกับต่อสู้กันเพราะว่ากติกามันเข้มงวดขึ้นอย่างที่คุณว่า
เขาก็ต้องหาทางเลี่ยงนะครับว่าอะไรที่ห้าม
สมมุติผมจะหาเสียงเนี่ย ผมก็จะบอกว่าทำให้คุณอยู่ดีกินดี
ทำให้คุณมีความสุข นะครับ มีมากขึ้นในการดำเนินชีวิตคุณเนี่ยคุณจะมีปัญหาน้อยลง
เพราะว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะดูแลท่านให้
คือก็จะแบบจะใช้ วาธกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ เปลี่ยนเปลี่ยน
ชาวบ้านเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับ
ทำยังไงให้เขาเนี่ยมีกิน ปากท้องเนอะอาจารย์ มีความสุขตรงนั้นน่ะ
เราทำยังไงให้เขาขายผลิตผลได้ราคา เราก็ต้องไปชี้แจงตรงนั้นนะว่า ค่ะ
จริงแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลเลือกตั้งหรือรัฐบาลที่แต่งตั้งเนี่ย
มันก็กินหัวคิวเราทำยังไงมันไม่ให้เมีย
ตัวกลางเนี่ยเหมือนผมไปหาเสียงผมก็บอก
ข้าวหอมมะลิเนี่ย ผมตันละสองหมื่นเพราะว่าขายในตลาดตอนนี้มันสามหมื่น
คุณได้เก้าพันได้ไงหายไปไหนตั้งสองหมื่นหนึ่ง
พูดความจริงกันเลย เอาข้อมูลดีๆเนี่ยมาตีแผ่ให้ราษฎรได้เห็น

ที่อาจารย์ว่าเดี๋ยวมาถามคนที่ต้อง

ใช่อาจารย์คุณวิรัติค่ะคุณวิรัติ
เอาจริงเลยนะ มันไม่สนุกใช่ไหม มันจะไม่สนุกใช่ไหมคะ?
มันจะไม่ตื่นเต้นคึกคักใช่ไหมคะ?

ไม่นะ เพราะว่าการเลือกตั้ง ค่ะ
เมื่อกรอบกรอบมีอย่างไรเราก็เดินในกรอบ
เพราะว่าลำนูนเขียนเลยว่าให้
ประธานสตงไปตรวจสอบ
เลิกเขาเขาบล็อกไว้ขนาดนี้
แต่ประเด็นนี้ผมค่อนข้างเห็นใจเรื่องประชานิยม
เพราะว่าประชาธิปัตย์เราบอกผู้สูงอายุเราแปดร้อย
อีกพักหนึ่งบอก แปดพัน อีกพักหนึ่ง แปดหมื่น ต่อเดือนนะฮะ
อีกพักหนึ่งแปดแสนต่อเดือนมันเจ๊งอยู่แล้ว
เอาทำอย่างนี้โดยไม่คำนึงถึงภาวะการเงินการคลังมันเจ๊งอยู่แล้ว
แต่แน่อย่างที่อาจารย์ว่าก็คือ
เราทำอย่างไรให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข
เมื่อวานเนี่ยพี่น้องประมงมา ยี่สิบสอง จังหวัดมาพบท่านอภิสิทธิ์ค่ะ
พอคุยกันไปลงทะเลไปหลายเรื่อง
แปลว่าอะไรคะคุยแล้วลงทะเล
คือผมคิดว่าท่านนายกประยุทธ์ไม่รู้ข้อมูลนี้
คุยกับท่านอภิสิทธิ์ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็น
ผมก็เลยกระซิบท่านกระซิบท่านอภิสิทธิ์บอกว่า
ถ้าเห็นด้วยฝ่ายกฎหมายเนี่ยจะรับภาระมายกร่าง
เพื่อเตรียมแก้ปัญหาอะไรแก้ได้แก้
อะไรแก้ไม่ได้ว่ารัฐบาลเลือกตั้งมาเราก็จะได้ช่วยแก้
ก็เห็น happy กัน คือประมง
ยางพารา ข้าว อ้อย ปาล์ม
ทุกตัวที่ที่เดือดร้อนอยู่ขณะนี้
พักการเมืองต้องไปหานโยบายแข่งกันว่า

คุณวิรัติแต่ว่าที่คุณวิรัติอธิบายมาเนี่ยนะคะ
คือเวลาจะเลือกตั้งจริง

คือเพราะเวลาหาเสียงมันต้องหาแบบ

ไม่ใช่พูดกว้างเราจะทำให้พืชผล
ท่านขายดีขึ้นท่านจะมีความไปอยู่ดีขึ้น

เราคุยกับกลุ่มข้าวเราคุยกับกลุ่มยาง
คุยกลุ่มประมงมันมันสื่อได้อยู่แล้ว
คุณวิรัติไม่รู้สึกว่ามันจะมันจะพูดกับประชาชนยากขึ้นใช่ไหม?
ถ้าเลือกตั้งภายใต้รัฐมนูลฉบับนี้
คือคือโดยระบบนี้เนี่ย
มันจะบอกว่าเราทำอย่างนี้ทั่วประเทศปูไม่ได้
มันต้องลงลึกเป็นรายเป็นรายเป็นรายกิจกรรม

คือหาเสียงอาจจะใช้วิธีที่เปลี่ยนไป

คือประชานิยมบอกว่าเราจะทำอย่างนี้เพื่อพี่น้องทั่วประเทศ

มีความเป็นไปได้ไม่กระทบภาวะเศรษฐกิจการเงินการคลัง
แล้วก็พี่น้องก็เห็นด้วยว่าแนวนี้ไปได้

ว่าถ้าสมมุติมีคนมาเขียนกรอบไว้ให้อยู่แล้ว

เพราะทุกอย่างต้องทำตามกรอบที่จะมีคนเขียนไว้ให้
ก่อนที่นักการเมืองหลังเลือกตั้งจะมาเนี่ยนะคะ

คือคิดไปถ้ามันนอกกรอบก็ตีตก

แต่เขาไม่ได้บอกว่าทำอย่างไร
แต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องเสนอกลับเข้ามาด้วยใช่ไหม

เราต้องการทำให้ราคายางขึ้นอย่างนี้

ถ้าชาวบ้านเห็นด้วยเขาถึงจะเลือกเรา

เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่จะนำเสนอ

ทำเรื่องประมงทำเรื่องท่องเที่ยว

อันนี้เราอันนี้เราคุยกันเบา

หรือพยายามมองให้มันดีเอาจริง
มันมันกรอบมันกรอบมันเยอะนะครับ

อาจจะมีบทบาทเบื้องลึกเบื้องหลังไหม

แต่อาจจะไม่ได้เห็นคนนามสกุลชินวัฒน์
ลงในเสื้อพักเพื่อไทยอีกแล้ว

ผมว่าการที่ทั้งสองคนพี่น้อง
ตัดสินใจ หลบลี้หนีออกจากประเทศไทยเนี่ยนะครับ

อย่างน้อยรอบที่จะถึงนี้ไม่มีชินวัตรอยู่ในสนามการเมือง

แล้วที่เราคิดไว้ไม่เห็นมีไหมคะ?

ให้คนไม่ใช่สมาชิกพรรคแทรกแซงยุบพรรค
คนที่แทรกแซงก็ผิดเห็นเขียนไว้เยอะแยะ

แต่เขาจะอะไรก็จะไปทำให้มีหลักฐานอะไรยังไงล่ะคะโถ
ก็เรื่องจำนำข้าวเขาก็ก็คิดว่า ไม่มีหลักฐาน
แต่ใครจะนึกว่าหมอวรงค์รู้รู้พูดถึงเสี่ยเปียงตั้งแต่ปีห้าห้า
แล้วสิ่งที่เราพูดวันนั้นเมื่อปีห้าห้านี้ก็
เป็นถ้อยคำที่ศาลวินิจฉัยไว้ตอนที่คดีคุณบุญทรง

คุณวิรัติคิดว่ายังไงครอบครัวคุณทักษิณหรือพี่น้องก็แล้วแต่

แน่นอนเพราะว่าฝ่ายพรรคเพื่อไทยตรงๆเลยนะครับ
ก็คงจะต้องนำเสนอแนวของคุณทักษิณหรืออิงคุณทักษิณ
เพราะว่ามันหาเสียงง่ายในภาคเหนือภาคอีสาน

อาจารย์คิดว่าคงไม่มีแล้วไหมคะ?
รายชื่อให้เลือกที่ลงท้ายนามสกุลนี้
คือตัวผมเนี่ยผมเชื่อระบบมากกว่าบุคคลนะ
เว้นได้แต่อย่างว่าดูไปพร้อมๆกัน

ตัวหัวก็มีความสำคัญ

ไม่มีทางเป็นหัวหน้าพักแล้ว อืมค่ะ

คนที่ดีใจที่สุดคือคณะรัฐประหาร
ที่กวาดเพื่อไทยตกโต๊ะไปแล้ว

แต่เดิมพวกนี้จะมีบทบาทเล่น

นี่คือคำพูดของขอยืมเข้ามานะ ค่ะ
คนที่พูดว่าไม่เสียของก็ประสบความสำเร็จแล้วไม่เสียของแล้ว
แต่ ถามว่า พรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาระดับหนึ่งมีคนเชื่อถือ
โดยให้ความ ยอมรับ เลือกเกินครึ่งมึงมาแล้วเนี่ย
คำถามคือมันจะหลุดไปง่ายๆเหรอ ไม่หรอกครับ
มันขึ้นอยู่กับขุนพลแต่ละระดับชั้นของเพื่อไทยที่มีอยู่เนี่ย
จะทิ้งการเมืองหรือยัง ยังอยากจะเล่นการเมืองอยู่หรือเปล่า
ยังจะตั้งพรรคขึ้นมา หรือใช้พรรคเดิมไหม
เชื่อว่าถ้าใช้ต้องใช้เพื่อไทยแบบเดิมนี่แหละ
เพราะว่ามันดึงดูด มันอยู่ในสายตา มันอยู่ในความเชื่อมั่นของแฟนคลับเก่าแล้ว
ปัญหาที่มีจู่ตรงมาก็คือที่เรายังไม่รู้และพิสูจน์ไม่ได้คือ
ความเชื่อมั่นจากประชาชนทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย มันจะลดถอยลงหรือไม่

ลดถอยลงเพราะอะไรอะคะอาจารย์เพราะคุณยิ่งรักหนีเหรอ?
ลดแน่นอน หมายความว่าเมื่อมีมีหัวที่เขาเชื่อถือเนี่ย
โอเคคราวก่อนนี้คุณยิ่งลักษณ์ยังใช้ชื่อคุณทักษิณได้เลือกตั้งคราวที่แล้ว ค่ะ
แต่คราวนี้ อาจจะใช้อยู่บ้าง แต่ภาพมันเนี่ยจะเหมือนเดิมไหม

เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า
หนึ่ง คนที่อยู่ของพรรคเพื่อไทยขุนพลทั้งหลายเนี่ย
จะรวมตัวกันไหม
จะให้ใครเป็นหัวใครเป็นนายทุน

เพราะว่าภาคการเมืองไทยไม่มีทุนไม่ได้

และเริ่มดำเนินการทางการเมืองหรือไม่อย่างไร

ถ้ามีพรรคการเมือง

คุณต้องปฏิรูปตัวเอง
ปรับเปลี่ยนทัศนคติของนักการเมืองเดิม

เวลาได้ตำแหน่งแล้วมักลืมประชาชนไปชั่วคราว

เปลี่ยนเป็นว่าขณะนี้นักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ย
จะเอาปัญหาของประชาชนติดอยู่ที่ตัวเสมอ

เขาเนี่ยเสียสละเป็นตัวแทนของท่านได้
และจะทำให้ปัญหาของท่านเนี่ยคลายลง
ทุกข์ของท่านต้องขืนทุกข์ของผม
ต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวนี้ให้ได้
คือเห็นประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนส่วนรวมเนี่ยเปลี่ยนใหม่
ต้องเอาเรื่องปัญหาประชาชนเป็นหลัก

ในประเด็นเรื่องของตระกูลชินวัฒน์เนี่ยนะคะ
อาจารย์สมมุติสมมุติว่าพักเพื่อไทย

คือพักเพื่อไทยสมมุติว่า

อาจารย์คิดว่าแบบไหนดีกับพักเพื่อไทยมากกว่ากัน
กับเปลี่ยนภาพไปเลย

แต่เปลี่ยนทัศนคติในการบริหารงานราชการแผ่นดินได้
แต่เดิมเนี่ยนักการเมืองส่วนใหญ่

นึกถึงประชาชนน้อยลง
ใช้คำอย่างนี้แล้วกันนะครับ
แต่ว่าจะไปหาประโยชน์ตนและพรรคพวกเยอะขึ้น อืม
เราต้องเปลี่ยนมาว่าเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ปัญหาของประชาชนคือปัญหาของเรา

นะครับเพื่อแต่การจะเข้ามาร่วมหรือไม่ร่วมอย่างไรเนี่ย

สมมุติว่าชินวัตรอยากจะอุดหนุน

เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องซึ่งเป็นกลไกของธรรมชาติการเมืองของเราอยู่แล้วว่า
ผู้สนับสนุนมีทั้งอยากเปิดเผยหรือไม่เปิดเผย
แต่ถามว่าสสกาลสินเนี่ย
ไปหาเสียงจะทิ้งชื่อคุณทักษิณไหม
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเจ็ดรวดโดยไม่ใช้ตังค์

ผมแปลกใจที่เป็นไปได้ไงมันไม่ใช้เงิน

อาจารย์เดี๋ยวขอพักแป๊บเดียว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแต่ขอกลับมาเริ่มที่คุณวิรัติ
โดยเฉพาะประเด็นตกลงแก่นำกปปศ.
กับพรรคประชาธิปัตย์ตกลงจัดทับกันแบบไหนนะคะ

กลายเป็นว่าการเมืองภาพเดิมก็หลอนไหม
ข้อกล่าวหาเดิมก็กลับมาหลอนไหม

นี่ยังไงลงไปลงไปเล่นอีกสนามหนึ่งแล้วกลับเข้ามา
แล้วนี่อีกพักนึงเอาเขาออกไปจนได้
สรุปเนี่ยประชาธิปัตย์ได้หรือเสียกันแน่
กับการที่ถ้าไม่มีชินวัฒน์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ

เราพูดถึงประชาธิปัตย์เราก็จะแซวกลับไปเพื่อไทย

แต่ว่าภาพจำและการต่อสู้ทางการเมืองมันมาแบบนี้อย่างชัดเจน
แต่ผมไม่ใช่ผู้แทนผู้แทนเขานะ

แต่ว่าโดยนโยบายพักแล้วก็ยังไม่ได้พูดจะยังไม่พูดเรื่องนี้
ก็จะมีแต่แถลงการที่ออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ

เพื่อไทยก็จะยังคงมีความเป็นพักการเมืองแล้วก็ทำงานอย่างนี้ต่อไป

ประชาธิปัตย์ยังไงคะจัดกันเสร็จแล้วยัง?

จัดคนไม่ได้เพราะว่าเขาห้ามประชุม

จะไปคุยอะไรกันนอกรอบอะไรเลยเหรอคะคุณวิรัติ

เราก็ดำเนินกิจกรรมเท่าที่อนุญาตได้
ก็พบปะประชาชนแสดงความเห็น
ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่เกือบทุกวัน

เท่าที่เท่าที่อยู่ในวิสัยที่พูดได้นะครับ

คือนี่คิดกันไปขนาดที่ว่า

คุณอภิษฎเนี่ยชัวร์เป็นหัวหน้าพัก

กรรมการทุกตำแหน่ง นะครับทุกตำแหน่งเลือกใหม่ เพื่อเตรียมรับ ระบบการเลือกตั้งระบบ primary การเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อระบบใหม่ว่างั้น ค่ะ ระบบใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันคุณผู้ชมเอาไว้ก่อน เพราะใหม่จริงๆ ใหม่จนจะแบบขอหาเวลายาวๆคุยกัน คุณคุณวิรัตค่ะภาพ คือล่าสุดเนื่องจากมันมีข่าวใช่ไหมคะที่กลับเข้าพรรคกันนะคะการที่พรรคประชาธิปัตย์จะมี โอ้ยาว ได้ครับ ได้ครับ
ภาพตกลงแล้วยังไงคะคนที่เคยอยู่พักไปกปปศกปปศกลับมาเอ๊ะตกลงจะมีบทบาทแค่ไหนยังคุยกันอยู่หรือยังไม่บอก
คือตรงนี้มันจะทำให้มันยากสำหรับประชาธิปัตย์ขึ้นไหมเพราะภาพหลังภาพในช่วงหลัง ที่เกิดขึ้นก่อนรัฐประหาร
มันจะกลับมาทวงถามไหมคะว่าตกลงประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองหรือคุณก็เล่นทุกเวทีเล่นทุกรูปแบบเหมือนกัน
มันจะอธิบายยากขึ้นไหมคะ พรรคก็ยังอยู่เป็นพรรค คนคนไหนที่ทำกิจกรรมนอกนอกนอกกรอบของพรรคก็ต้องลาออกไป
เมื่อลาออกไปเมื่อกิจการนั้นเสร็จแล้ว เขาก็ประสงค์ที่จะกลับพรรคเขาก็แจ้งความจำนงมา นะครับ ซึ่งทุกคนแจ้งหมด ค่ะ ค่ะ
ในแกนนำเก้าคนแจ้งแปด อีกหนึ่งไม่มาแล้ว ท่านสุเทพไม่มาแล้วไปทำ มูลนิธิสร้าง โรงเรียนเอกชนโรงเรียนอาชีวะที่เกาะสมุย ชัดเจน ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แต่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมไหมกับประชาธิปัตย์

รักกันแต่ความเห็นไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
แต่ถ้ามีศึกเราช่วยกันแน่อย่างนี้ป่ะคะ?

แต่ว่าแปด แปดคนกลับมาอยู่กับประชาธิปัตย์
การที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข สองร้อยเจ็ด วันเนี่ย
ผมเชื่อว่าความเป็นมิตรน้ำมิตรร่วมเป็นร่วมตายตรงนี้ก็คงไม่ทิ้งกัน
ค่ะแต่ทีนี้มันจะกลับกลายเป็นว่า
ลักษณะการเข้าและออกของแปดท่านที่ว่านี้เนี่ย
จะทำให้ประชาธิปัตย์ในแวดวงการเมือง
ถูกพูดถึงในลักษณะอื่นได้ไหมคะ?
คือวันนั้นวันนั้นวันนั้นวันที่เราที่ระบบเสียงข้างมาก
ต้องการแก้รัฐธรรมนูล ผมก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ
แต่กรอบที่ผมทำได้พวกผมทำได้ในศาลนี้มันมีข้อจำกัด ค่ะ
เพราะงั้นทางเดียวที่จะสกัดสิ่งเหล่านี้
เพราะว่าถ้าเราไม่สกัดสิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
ผมคิดว่าวันนี้บ้านเมืองไปไกลลิฟต์

เพราะงั้นเพราะงั้นทุกคนก็เลยเพื่อไม่ให้พรรคเสียหาย
ก็เลยลาออกเพื่อไปทำกิจกรรม
กิจกรรมเสร็จเขาเป็นแนวพักเดิม

ขออนุญาตแทรกคุณวิรัติด้วยคำตอบของอาจารย์สดางค่ะ
อาจารย์การที่มันมีภาพนี้ของประชาธิปัตย์เนี่ย
ทำให้ประชาธิปัตย์ สู้ในสนามเลือกตั้งแบบ
เหมือนกับอาจจะต้องโดนพูดถึงโดนวิจารณ์โดนโดนแซะอะ
ใช้ภาษาวัยรุ่นโดนแซะเยอะขึ้นไหมจะเหนื่อยขึ้นไหม
ประชาธิปัตย์เขาเตรียมไว้แล้วฮะ ว่าวาทศิลป์ในการพูดของเขา
แปลว่าสามารถเอาเคลียร์ไง คือหมายความว่า
โดนกล่าวหาหรือโดนพูดถางถึงเนี่ยแน่นอน
อาจจะแก้ไปเป็นเปราะเช่น
ข้อกล่าวหานั้นมันมีหลักฐานหรือมีอะไรมากเกินไปหรือเปล่า
ทำให้เสียหายหรือเปล่ามันก็ต้องสู้กันไปตามแต่ละแห่ง
แต่ขึ้นเวทีเนี่ยในแต่ละแห่งเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้แล้ว สมมุติเลือกตั้งแต่ละเขต
โจมตีทันทีเนี่ยถ้าแก้ทันก็โชคดีไป
แก้ไม่ทันก็ต้องเตรียมไว้ฮะ ปัญหาคือว่า แต่ละคนเนี่ย อืม
ตอบคำถามเหมือนกันหรือไม่ แต่ละแห่ง
แต่ละเวที ซึ่งมันก็ไม่จำเป็น เพราะว่าประชาชน
แต่ละเขตมันก็ไม่เหมือนกันอีกแหละ
เวลาพวกนี้มาหาเสียงภาคใต้ก็ง่าย พูดอะไรเขาก็เชื่อหมดแล้ว แต่เวลาไป ฐานไป อ่าฐานเสียง เขา
ตรียมมากหน่อย ที่จะแก้ข้อครหาต่างๆอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแต่
อาจารย์ค่ะเรียนเพิ่มเข้าไปว่าอาจารย์อัสดางคิดว่า
เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะมันกึ่ง
อย่างก่อนหน้านี้คนมักจะแซวขออนุญาตพูดต่อหน้าคุณวิรัติเลยนะคะ
คนมักจะแซวประชาธิปัตย์ว่าคนช่วยสนับสนุนเยอะ
คนป่าดันเยอะอ่าประชาธิปัตย์ป่าดันเยอะนะคะ
เจ๊ดันก็เยอะคือผู้ใหญ่รักส่วนใหญ่จะโดนแซวแบบนี้
คำถามคืออาจารย์คิดว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนแบร์เบอร์ว่า
ประชาธิปัตย์มาคุณอภิษฎได้ขึ้น
หรืออาจารย์คิดว่าไม่ไม่ใช่ทั้งประชาธิปัตย

เขาเขียนกติกาไว้ให้คนนอกเป็นไม่ได้เขียนให้พักการเมืองเป็น
แต่คนที่มาเป็นเนี่ยก็ต้องลำบากหน่อย

จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนป่าเปรมไม่ได้นะ
คนละสมัย และคนละ คนละสภาพการ นะครับ
ป๋าแกคนขอให้มาเป็นนะ แต่นี่กติกาให้เป็น
มันคนละอย่างกันนะครับ
แล้วตอนนี้มันไม่มีมาตราสี่สิบสี่มาช่วยอีก
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นใหม่ก็ต้องคิดให้ดีนะ
กติกาขนาดนี้ จะเอาใครเป็น เป็นพรรคพวก
ผมเชื่อในทางการเมืองแล้ว หลังจากศึกษามานานขนาดนี้
ว่าคนที่จะมาเป็นเนี่ยเตรียมการไว้หมดแล้ว

เพื่อสถานการณ์แบบนี้เรียกว่ามันไม่มีทางได้ครึ่ง

ซ้ำร้ายมีข้อกล่าวหาเยอะแยะไปหมด

เขาจะถูกโจมตีเหมือนกับประชาธิปัตย์ที่คุณพูดเมื่อกี้นี้

คือเพื่อไทยก็โดนอีกชุดหนึ่งเพื่อไทยก็จะโดน

มันโดนทั้งนั้นแล้วแต่คนนั้นจะจับจุดอ่อนมาได้

มันมี วาทะ

ซึ่งในอดีตนักการเมืองก็เคยโดนมาแล้วบางเรื่อง

ที่ที่อาจารย์สดังบอกค่ะเหมือนกันค่ะคุณวิรัต

ประชาธิปัตย์มีเปอร์เซ็นต์ได้เป็น

ผู้นำรัฐบาลไหมคะ หรือคิดว่า

ทุกครั้งที่เลือกตั้งเราก็ชูหัวหน้าพรรค

แล้วเราก็ได้แล้วก็ไม่ได้

ถ้าเป็นเบอร์สองเราก็เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ปกติเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยหนึ่งรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ
แล้วก็สองไม่รู้วันไหนจะลงมือ

อนาคต หกสิบ มีเลือกไหม

ซึ่งก็ประมาณว่าปลายหกหนึ่งจะเลือก
สถานการณ์ตอนนั้นก็ต้องมาดูกัน
แต่ถามความตั้งใจของพวกผมนี่
แล้วก็ชูอภิษฎเวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
ดิฉันอาจจะถามง่ายแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณวิรัติตอบยาก
คือวิรัติเชื่อจริงเหรอว่ามันจะมีคนของพักการเมือง
เราเห็นหน้าเดิมขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาล
หรือคุณวิรัติก็แอบคิดเหมือนอาจารย์อัศดางป่ะคะ
คือในในในการต่อสู้นะครับต้องเรียนว่าเรา
เราตั้งใจและตั้งใจและทำเต็มที่
ที่จะให้หัวหน้าพรรคเราเป็นนายกรัฐมนตรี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

แต่ทีนี้ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยค่ะ
พออ่านรัฐธรรมนูลแล้วเนี่ยคุณวิรัติคิดว่า
มันมันไม่ได้เดาง่ายขนาดนั้นไหมคะ
ว่าถ้าหาเสียงดีสื่อสารกับประชาชนได้

มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นตามรัฐธรรมนูลไหมคะ?
โยบายโดนใจเป็นเป็นแต่ละกลุ่มไปอะไรไปเนี่ยนะครับ
แล้วทำทำให้ถึงถึงผู้เลือกจริงๆส่วนนี้มีส่วนช่วยได้
ซึ่งคุณวิรัติไม่คิดว่าการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มา
ถูกต้องสงสัยว่าวางไว้หมดแล้วว่าจะให้ใครเป็น ไม่เป็น
อยู่มากหรืออยู่น้อยไม่สงสัยแบบนั้นใช่ไหมคะ?
อย่างที่เคยวิเคราะห์กันตั้งแต่ประชามติเลยค่ะ
ถ้าพักการเมืองได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าพรรคการเมืองเขาก็เป็นนายกได้อยู่แล้ว
อยู่ที่ประชาชนวันที่เขาเลือกวันที่เขาลงหีบนะครับ
ว่าเขาจะคิดอย่างไรนะครับ แต่ถ้า เลือกแต่ถ้าเลือกกระจายหมด ถ้าเลือกกระจายหมดแน่นอน หรือมันอยู่ที่การคิดคะแนน นะ
นายกคนกลางก็มา ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวต้องอธิบายเผลอๆพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็ต้องช่วยกันอธิบาย
ว่าการเลือกมันมีผลแค่ไหนมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดแล้วนะคะใช่ไหมคะ
อาจารย์อัศดังค่ะ อาจารย์ถ้าถ้าคิดแทนอย่างคนนอก
อาจารย์คิดว่าเอาคิดนะวันนี้นะคะเพื่อไทยชูใครดีคะ ชูใครเป็นหัวหน้าพรรคดีชูใครนำดี
เพื่อแบบไม่ให้รู้สึกว่าเพื่อไทยแตกแล้วเพื่อไทยโอ้อ่อนไปเยอะ
ไม่ฮะความ เป็นจริงมันอ่อนลงเยอะเพื่อไทย

เพียงแต่ว่ายังไม่มั่นใจอย่างที่พูดเลยแล้วว่าประชาชนเนี่ยยังเป็นแฟนคุณทักษิณหรือเปล่า
ผมว่าเชื่อชื่อยังพอใช้ได้

ชื่อพรรครวมทั้งเวลาไปหาเสียงที่ศาลต้องใช้ชื่อคุณทักษิณด้วย
นะครับ ถ้ากติกาไม่ได้ห้ามนะ ค่ะค่ะ
ปัญหาก็คือว่าขณะนี้
ความเป็นเอกภาพที่มีอยู่เนี่ยสามารถรวมกันได้แค่ไหน
ตัวหัวใหญ่ยังอยู่พร้อมไหม

มันมีวิธีการขั้นตอนเยอะแยะเลยนะครับ

เขียนกติกามาเพื่อให้คนนอกเป็นแน่
เพราะสองร้อยห้าสิบนี่อยู่ห้าปี

นะครับเพราะฉะนั้นคณะรัฐประหารเนี่ย
มีเจตนาที่จะอยู่ สิบสาม ปี
นี่ก่อนเลือกตั้งนี่ก็น่าจะเป็น
ลูกสองสมัย

มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยโหวตได้สองครั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์การเมือง

เหยียบเปลือกกล้วยหกล้มเท่านั้นเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคนนอก

คือที่อาจารย์อัศดางพูดเนี่ยคือจริงแล้วไม่ได้
ไม่ได้เป็นการคุยกันแบบนี้ครั้งแรก

ตั้งแต่ก่อนประชามติก็มีวิพากษ์กันเรื่องนี้

มีคนที่ร่วมโหวตนั่งอยู่แล้วตกลง

ตั้งแต่ประชามติถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะว่า
เขียนลักษณะแบบนี้เหมือนกับ
ทำให้เป็นการการันตีว่าการเมืองแบบเก่า

ไม่ได้มาในสมัยการเลือกตั้งครั้งนี้

ระยะเวลาไปอีกหลายปีอันนี้วิเคราะห์กันมาตั้งแต่แรก
แต่ เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าคุณผู้ชมบอกโอ้ตายแล้ว

หาเสียงแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมัน
จะสนุกตรงไหนได้บ้างสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่กำลัง

ชัวร์นะไม่รู้เมื่อไหร่แต่มาแน่แล้ว
ประชาชนจะรู้สึกว่าตัวเองยังเป็น
จ้าของสิทธิ์ตัวเองในการกำหนดผู้นำของตัวเองได้จริงหรือหรือ
เขาเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อย สักครู่ค่ะ
คะที่คุยมาเนี่ยเดี๋ยวจะห่อเหี่ยวกัน

ก็ยังต้องใช้สิทธิ์ของเราอยู่เพียงแต่ว่าโอเค
อาจจะมีการกังขากันเอ๊ะเขียนรัฐธรรมนูลแบบ
นี้ถ้ากฎหมายลูกออกมาอย่างนั้นอย่างนี้โดนวิ
จารณ์กันตั้งแต่ตอนรอบประชามติแล้ว
นะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องเดินหน้า
ไม่มีเลือกตั้งแน่ เศรษฐกิจเป็นตัวกำหนด
ศรษฐกิจทุกภาคส่วนเป็นตัวกำหนดที่การเลือกตั้งจะต้องเกิดขึ้น
ให้ได้ ไม่เลือกตั้งไม่ได้ การเลือกตั้งจะมีผล

ความรู้สึกการถูกเปิดโล่งพี่น้องประ

ได้ ที่ประเมินกันไว้

ว่าเลื่อนอีกไหมคะ เกินเกิน
กำลังแต่ยากยากครับโดยสภาวะ

คนไทยทุกคนยากมากที่

ก็คือว่าก็ถ้าไม่ทัน

การเลือกตั้งต้องมา เป็นเป็น
ตัวหลักเลยนะครับ ซึ่งก็อีกเป็นปีนะ

เรียกคืนประชาธิปไตย

ก็หมายถึงว่าคนที่มีอำนาจ

ภาพตัวเองด้วย หนึ่ง ไป

สำเร็จไหมสองไม่
การเลือกตั้งครั้งนี้แน่
การเลือกตั้งครั้งนี้แน่

อยู่ กล้าไหมที่หัน
มามองตัวเองสักทีคำ

ครับ สูงส่งด้วย

เราถูกตัดแทบทุกอย่างนะ

เปิดเผย ภายนอก
ปัจจัยภายนอกก็บีบนะ
ครับปัจจัยภายในกำลังบีบ เรา
ออกกฎหมายมาช่วยพ่อค้าเป็นร้อยๆฉบับ
ปรับขึ้นไหมครับขึ้นนิดเดียว

ไหน ที่ทำให้ผมมี
ความสุข ผมขายได้แล้ว
คาไหม ทำไมต้องอุดหนุน
กันเรื่อย ตามรายอุทุ
ภัยมาอีกคำว่าประชาธิป

ว่าถ้ามีเลือกตั้งเมื่อไหร่ซึ่งเป็นประตูเปิด

จะเปิดทุกอย่าง ผมเนี่ยแนะ

ภายในต้นปีหกหกหนึ่งนี่แหละ
ลองดูซะก่อนจะได้รู้

ครับมันหมดอายุกันหมดแล้ว ตรงนี้แหละ
ครับจะอ่านการเมืองทะลุปุโปร่ง ได้ประโยชน์ อืมค่ะ
สำหรับคสชอย่างเต็มเต็ม คิดให้ดีเถอะ
ครับ ไม่ใช่การครองอำ

ความสุขนะครับ แต่ถ้า
ทำให้คนอื่นมีความทุกข์ ไม่ดี

แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ย

แรง คุณก็ต้องคลาย ไปทีละนิด

ไหร่เขาจะได้ประชุมได้ ลองดูที่ว่า

กรรมอะไร คุณก็จะได้รู้ว่า

อ่านได้หลายอย่างนะครับ คนที่เป็นกุญสือ

ครับ ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
มันจะแสดงอะไรนัยยะ

ยังไง สำคัญนะ
ครับอ้าวผมท้าได้
สิบสาม แห่งเนี่ย มันทั้งประเทศนะ

อันนี้หมายถึงเลือกตั้ง อบต.

ครับและคุณจะเห็นภาพคุณจะ

เยอะ ค่ะ คุณวิรัตค่ะ คุย เดี๋ยวจะหาว่าดิฉัน

คัญและเป็นจุดเปลี่ยนอย่างน้อย

พอเลือกตั้งการยอมรับ

ริกายอมรับจากสังคมโลกมัน
มาไอ้ที่ถูกบล็อกไว้ทั้งหลายทั้ง

อะไรดีขึ้น และพี่น้องสา

ผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่ง

ใครเป็นนายกโปรดเกล้านายอานันต์ปัญ

ผมอยู่ชนบทโอ้โล่งด้วยทั้งที่

พอเลือกตั้งทุกคนมันมันเปิดโล่งมัน

กล้าจ่ายเออพอเลือกตั้งเอาละผมมีร้อยผม

เขาไปพูดกับผู้แทนเขาได้ ตอนนี้มีปัญ

ใคร จะไปบอกใคร ไม่รู้นั่นเนี่ย

รับการยอมรับ ไม่เฉ อืม

ตัวนี้แหละครับ เสถียรภาพทาง
การเมืองก็จะเป็นเรื่องเป็นตัว

ทุกยุคแต่ถ้าใน

บาลเผด็จการเขาจะไม่เชื่อ

การเมือง เราไม่ต้อง อ่าอ่าค่ะ

รัฐธรรมนูญบล็อกไว้ค่อนข้างละเอียดยิบแหละ

อืม ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย

แล้วเดี๋ยวนี้ไปจับก็ได้ มีที่

ไปหมด แต่ผู้ ผู้รักษากฎหมาย ดูแล

การเลือกตั้งกับหลัง

การเห็นเนี่ยมันจะเข้าปีกรอง

การเมืองแต่พอเขาได้อำนาจ
มาแล้วมาเป็นผู้แทนเนี่ย
เขามีความคิดครับ เขารู้แล้ว
ว่าใครก็ตามที่จะมาเนี่ย
เขาจะยอมให้แค่ไหน เพียงใด อ่า

ครับผมถึงบอกเลยว่าคุณไม่มีแค่

แย่แล้ว เดี๋ยวขอแค่นี้

คุณผู้ชมคือเพื่อคุยวิเคราะห์

สามคนเนาะนะคะไม่เกินเนาะ ไม่
มีอะไรรุนแรงนะคะ วันนี้ขอบ

คะหลังจากที่ไม่มีทั้งพี่และ

เมื่อเราเริ่มเข้าสู่

วัสดีค่ะ